คุณผู้ชมพร้อมหรือยังฮะติดตามข่าวใหญ่หนึ่งข่าวนะครับ
กรณีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของพริตตี้สาวลาลาเบลนะครับ
วันนี้ทางตำรวจสนบุคโลก็นำตัวนายน้ำอุ่นไปตรวจร่างกายรอบสอง
เพราะว่ารอบแรกเอาไปตรวจร่องรอยของการต่อสู้
ว่ามีรอยช้ำรอยเขียวรอยกัดอะไรต่างหรือเปล่า
คราวนี้ตรวจรอบสองเพื่อจะตรวจเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่านะครับ
ส่วนพนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานในคดีนี้ไปแล้วสิบปาก
แล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้แหละครับก็จะสอบปากคำแม่ของลาลาเบลอีกหนึ่งท่านนะครับ
ติดตามความคืบหน้าการกรณีการเสียชีวิตปริศนาของนางสาวทิติมา
นรพันธ์พิพัฒน์นะครับหรือว่าลาลาเบลอายุ ยี่สิบห้า ปีพริตตี้สาวชื่อดัง
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพนักงานสอบสวนได้ทำเรื่องส่งตัว
นายรัชเดชวงธบุตรหรือว่าน้ำอุ่นผู้ต้องสงสัย
ซึ่งอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรเพื่อนำผลการตรวจร่างกายมาประกอบ
สำนวนการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลาลาเบลนะครับ
โดยหลังจากนำตัวน้ำอุ่นตรวจร่างกายเสร็จสิ้นแล้ว
ก็จะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมการตรวจร่างกายครั้งแรกนะครับ
ก็เป็นการตรวจร่องรอยการต่อสู้รอยช้ำตามร่างกาย
ครั้งที่สองครั้งนี้ก็ตรวจร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์นะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีสมฤทธิ์ตรงเตา
ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดนะครับ

เดินทางมายังสถานีตำรวจนครบาลบุคโล
เรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
โดยระบุว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยาน

มีความเชี่ยวชาญคดีทางเพศมาร่วมประชุม
เพื่อให้คดีนั้นมีความรอบครอบนะครับ
ค่ะแต่ทีนี้เรื่องผลการตรวจพิสูจน์
ว่าสรุปแล้วลาลาเบลถูกกระทำชำราวหรือไม่
อันนี้จะต้องรอนะคุณผู้ชม
รอผลตรวจที่มันออกมาเป็นเอกสารแบบชัดเจน
โดยทีมสอบสวนจะเข้าไปคุยกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
เพราะว่าตอนแรกผลออกมามันเรื่องของการเจอสารคัดหลัง
ใช่นะครับเจอสารคัดหลังตกค้างอยู่ที่ช่องคลอด
แล้วก็เรื่องของช่องคลอดฉีกขาดนะครับ
แต่สาเหตุการเสียชีวิตก็คือหัวใจวาย
แล้วก็การเต้นของหัวใจผิดจังหวะนะฮะ

สารคัดหลังที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับการตายไหม
หรือมันเป็นสารคัดหลังอะไรของใคร
คือสารคัดหลั่งมันได้ทั้งหมดน้ำมูกน้ำลายอะไรพวกนี้
แล้วก็เลือดหรือว่าตกขาวอะไรก็เป็นสารคัดหลังทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ในไออุ่นหรือว่าในน้ำอุ่นเนี่ยนะคะ
ต้องรอผลการรวบรวมพยานหลักฐานที่ชัดเจนก่อน
ถ้าเกิดว่าได้ครบแล้วจะสรุปสำนวนได้
เจ้าหน้าที่เขาเลยบอกไงว่าขอเวลาหน่อย สี่สิบแปด ชั่วโมง

จะเรียกคุณแม่ของลาลาเบลเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ในคดีนี้ก็มีคำถามจากสังคม
ถึงกรณีการจัดปาร์ตี้
แล้วก็การเรียกใช้งานพริตตี้ต่างที่ตอนนี้โอ้โห
มีการออกมาพูดถึงเรื่องการทำงานของพิตตี้

คือเอาจริงนะมีรุ่นพี่ที่สนิทกัน
เป็นพี่เป็นน้องของลาลาเบลเขาก็บอกเหมือนกัน
เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อถามไปแล้วว่าบ้านนี้เขาจัดปาร์ตี้กันแทบทุกวันเลย
แล้วจัดกลางวันด้วยเขาทำอาชีพอะไรครับ
พี่คนสนิทของลาลาเบลเนี่ยเขาบอกว่าเคยถามแล้ว

เขาก็เลยแบบเหมือนก็มีตังค์จัดปาร์ตี้
แล้วก็มีการฉลองกันบ่อยเนี่ยนะครับ
ก็จัดกันที่หมู่บ้านพฤกษาบริมคลองสามเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
บ้านที่เกิดเหตุมักได้รับการร้องเรียนเหมือนกัน
ว่าจัดปาร์ตี้เสียงดังแล้วก็รบกวนผู้พักอาศัย
เรียกเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหลายครั้ง
โดยล่าสุดนะครับก่อนเกิดเหตุได้มีการจัดปาร์ตี้
ในลักษณะข้ามวันข้ามคืนตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ก่อนหน้าที่นายน้ำอุ่นจะนำตัวลาลาเบลกลับออกไป
เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ
ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกามีหญิงสาวหน้าตาดีออกมา
ขอให้รอปภของหมู่บ้านเรียกรถแท็กซี่ให้ไปส่ง
เนื่องจากเธอก็ตกอยู่ในสภาพที่เมาและไม่สามารถขับรถไปเองได้
โดยรอปภของหมู่บ้านก็ได้จดทะเบียนรถแท็กซี่คันดังกล่าวไว้
เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ก็กรณีของการจัดปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะครับ
ก็ในวันเกิดเหตุมีการจัดปาร์ตี้ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา
ถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาตามกำหนดงานที่ลาลาเบลรับงานไว้

แล้วก็กลายเป็นเหตุว่าช่วงสามโมงเจ้าของบ้านก็หลับ
แล้วก็คนที่มาร่วมปาร์ตี้ก็เริ่มง่วงเริ่มเมาเริ่มหลับกันบ้างแล้ว

เจ้าของบ้านก็ไม่เห็นว่านายน้ำอุ่นพาลาลาเบลออกไป
จะมีแค่คนเดียวที่มาร่วมงานปาร์ตี้เห็น

เตือนกันตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุลาลาเบลนะ
เขาบอกว่าบ้านนี้ปาร์ตี้บ่อยให้ระวังด้วย
ถ้าพิตตี้คนไหนจะรับงานให้ระวังตัวด้วยนะครับ
เพราะว่าบ้านนี้ดื่มหนักนะฮะ
อกจากนี้ในโลกออนไลน์นะครับมีการแชร์แชทลับคุณ
แชทลับนะครับที่นายน้ำอุ่นเนี่ย
ได้พูดคุยโอ้อวดกับเพื่อน
ลับนั้นข้อความโดยย่อเช่น
คือเช่นอุ่นโหดร้ายชอบมอม ให้คุณอาริยาบอก

อันนี้คือเขาพูดประมาณที่บอกว่าอุ่นโหดร้ายชอบมอมเนี่ย

ค่ะแล้วก็มันจะมีข้อความพวกแบกกลับอีกแล้วจ้า
อุ่นแบกไปจัดอุ่นโหดจัดเมียวันเดียว
ครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะมีตัวเลขห้านะห้าห้าห้าเหมือนเสียงหัวเราะกันนะครับ
แล้วก็พูดคุยกันไปพูดคุยกันมา
จนกระทั่งช่วงเวลาห้าโมงเท่าไหร่นะคุณห้าโมงกว่าที่อุ่นเนี่ย
เขียนข้อความส่งให้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยน้องปากม่วงแล้วนะน้องปากม่วงแล้ว
แต่ก็ยังมี ห้าห้าห้า กันอยู่เลยนะครับ
เด็กปากม่วงอะพี่ผมทำอะไรลงไปวะพี่ฮ่าฮ่า
นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีก็คือห้าโมงเย็นห้าสิบสี่นาที
เกือบหกโมงเย็นแล้วของวันที่สิบหกกันยายน
ใช่แล้วก็ยังมีคุยกันจนถึงทุ่มนึงอะค่ะ
คือประโยคประมาณว่าบอกตอนแรกสี่กลมถึงเมาผมเลยจัดให้แบบนี้
แล้วก็ถ่ายรูปของลาลาเบลส่งเหมือนกับส่งให้เพื่อนดูเป็นระยะ
ถ่ายรูปตั้งแต่ลาลาเบลอยู่บนรถนะครับ
แล้วก็หน้าฟุบอยู่ที่เบาะคนนั่งนะครับแล้วก็ถ่ายรูปของลาลาเบลปากม่วง
แล้วก็มาถามเพื่อนว่าปากม่วงและท้ายที่สุดนะฮะตอนตีหนึ่งสี่สิบสามนะครับ
ก็คุยกับเพื่อนอีกทีแล้วก็เพื่อนก็บอกว่า
มึงเอาลงมาที่ล็อบบี้เลยมึงก็บอกให้มันมาเอา
หมายถึงว่าบ่ออุ่นแบบนี้
หมายถึงเพื่อนของลาลาเบลให้มาเอาตัวไป
ส่วนมึงก็แอบดูอยู่แถวนั้นละกันอย่าให้มันเจอนะ
นี่ครับก็เป็นคำพูดของเพื่อนกับน้ำอุ่น

ตรงนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งที่ยงแฟนของลาลาเบลบอกว่า
เป็นหลักฐานสำคัญว่าน่าจะมีการวางแผนกันมา
และมีคนที่เกี่ยวข้องผัวพันอยู่ด้วย
ใช่ค่ะก็พูดถึงแชทนี้จริงในข้อความในแชท

ก็ไม่รู้ว่าไอ้ข้อความที่ลบนั้นคืออะไรนะคะ

คือเพื่อนเขาเอาเค้กมา
เพราะว่าวันนี้ค่ะ สิบเก้า กันยายนเป็นวันเกิดของลาลาเบล ใช่ครับ
แฟนเนี่ยก็มีการโพสต์เศร้าถึงลาลาเบลเลยนะคะ